มาดูคดีนี้ฮะอาจจะเป็นคดีฆาตกรรมโหดก็เป็นได้นะครับ
สำหรับที่พัทธลุงเพราะว่ามีการพบศพฝาแฝดวัยสามสิบเอ็ดปี
เสียชีวิตทั้งคู่ญาติเชื่อว่าทั้งแฝดพี่และแฝดน้องถูกฆาตกรรมนะครับ
กรณีเย็นเมื่อวานนี้พันตำรวจโทสำเริงมาชูพนักงานสอบสวนสพปากพยูน
เข้าตรวจสอบเหมืองไส้ไก่ชมประธานริมถนนสายในหมู่บ้านบางมวง
หมู่สามตำบลฝาละมีอำเภอปากพยูนจังหวัดพัทธลุงนะครับ
หลังจากได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีการพบศพผู้เสียชีวิตเป็นผู้ชาย
ในท่อบล็อกซึ่งมีวัชพืชปกคลุมโผล่มาเพียงแค่เท้านะฮะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยกับชาวบ้านช่วยกันดึงศพออกมาจากท่อระบายน้ำ
แล้วก็มาตรวจสอบพบว่าผู้ตายก็คือนายมานนท์คงจันทร์อายุ สามสิบเอ็ด ปี
ตรวจสอบตามร่างกายท้ายถอยมีบาดแผลเป็นทางยาวคล้ายถูกของแข็ง
สันนิษฐานว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณเจ็ดวัน
นี่คือนายมานนท์คงจันทร์ที่พบศพนะอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ย้อนไปหน่อยครับย้อนไปก่อนหน้านี้ช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่เพิ่งจะพบศพของนายมานพคงจันทร์อายุ สามสิบเอ็ด ปีคุณ
นามสกุลเดียวกันอายุเท่ากันคน
คนนี้นายมานพเป็นแฝดผู้พี่ของนายมานนท์คุณนะครับ
เสียชีวิตอยู่ในฝ่ายน้ำล้นบ้านนาขอหมู่สามตำบลฝาละมี
ตามร่างกายตรวจสอบแล้วไม่พบบาดแผลใด
พบรถจักรยานยนต์จมอยู่ในน้ำ
เบื้องต้นตอนแรกเจ้าหน้าที่คิดว่านายมานพประสบอุบัติเหตุ
แต่ทีนี้คุณทีนี้แหละฮะ
พอเจ้าหน้าที่มาพบศพนายมานนท์แฝดผู้น้องอีก
และก่อนหน้านี้พบศพแฝดผู้พี่แล้วใช่ไหม
ดังนั้นอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วครับข้อสันนิษฐานว่า
แฝดผู้พี่เนี่ยพลัดตกน้ำขี่รถจักรยานยนต์จมน้ำเองเสียชีวิตอาจจะไม่ใช่แล้ว

จะเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมหรือเปล่านะฮะ
กลับไปอีกหน่อยนะครับช่วงค่ำของวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทางญาติของฝาแฝดพี่น้องเนี่ยก็แจ้งกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
สองพี่น้องหายออกจากบ้านพร้อมกับรถจักรยานยนต์
กระทั่งมาพบศพแฝดผู้พี่คือนายมานพนะครับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
เจ้าหน้าที่ก็พยายามที่จะตามหาแฝดผู้น้องญาติก็พยายามตามหาแฝดผู้น้อง
ก็คือนายมานนท์หาเท่าไหร่ก็หาไม่พบเท่ากับพี่น้องหายไปเลย
กระทั่งเมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกไปชาวบ้านแจ้งว่ามีการพบเท้าคนโผล่ออกมาจากท่อ
แล้วก็เอาศพออกมาได้ปรากฏว่าตอนนี้พบทั้งศพของแฝดผู้พี่และผู้น้องสองคนเรียบร้อยแล้วนะ

ญาติเชื่อแน่นอนนะครับว่าทั้งคู่ถูกฆาตกรรมแต่จากสาเหตุอะไรนั้นยังไม่รู้
โดยทั้งสองจุดที่พบศพอยู่ห่างกันหกร้อยเมตรครับ
ผู้สื่อข่าวของเราตรวจสอบบริเวณท่อที่พบศพนายมานนท์แฝดผู้น้อง
เรื่องต้นเพราะว่าท่อดังกล่าวไม่น่าเชื่อมโยงกับฝ่ายที่พบศพนายมานพแฝดผู้พี่
ซึ่งเป็นข้อสังเกตว่าศพของแฝดผู้น้องมาอยู่ในท่อได้ยังไง
และนายมานพแฝดผู้พี่พลัดตกฝ่ายจากอุบัติเหตุจริงหรือไม่
ก็คืออย่างนี้ผู้สื่อข่าวตอนแรกก็สงสัยเอ๊ะหรือว่ารถจักรยานยนต์ตกน้ำประสบอุบัติเหตุ
ทำให้ทั้งสองคนจมน้ำจมท่า แล้วแฝดผู้พี่เนี่ยก็ตายตรงที่รถจักรยานยนต์ตกน้ำนั่นแหละ ค่ะ
ผู้น้องอาจจะเขาเรียกว่าถูกน้ำพัดมาเรื่อยจนมาติดตรงท่อนี้หรือเปล่า
แต่เขาบอกมันไกลกันเกินไปไงคุณหกร้อยเมตรแล้วก็ท่อตรงนี้กับตรงที่แฝดผู้พี่จมน้ำเนี่ย
มันไม่ใช่เป็นเส้นทางเดียวกัน ผู้สื่อข่าวของเราบอกแบบนี้นะฮะ
ตำรวจสพปากพยูนตั้งสมมติฐานไว้ว่าการตายของฝาแฝดอาจไม่ใช่อุบัติเหตุแล้ว
ก็จะเป็นการฆาตกรรมหรือไม่ก็ต้องรอผลทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างละเอียดอีกครั้งนะครับ
ช่วงเช้าวันนี้เองนะฮะตำรวจของสภ.ปากพยูนพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
ก็ได้เรียกสอบปากคำบุคคลในครอบครัวของผู้เสียชีวิตจากการสอบประวัติ
พบว่าผู้ตายก็เป็นคนชอบลักเล็กขโมยน้อยไม่เว้นแม้แต่ผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้าน
ก่อนหน้านี้หนึ่งในสองผู้ตายเคยตกเป็นผู้ต้องหาในคดีลักมะนาวของชาวบ้าน
ในพื้นที่ตำบลฝาละมีที่อำเภอปากพยูนด้วย
สำหรับศพของนายมานนท์ นะฮะแฝดผู้น้องเนี่ยนะครับ ก็จะส่งไปชนะสูตร
เพราะว่าอย่างที่บอกไปท้ายทอยมีบาดแผลเป็นทางยาวคล้ายถูกของแข็ง

ญาติก็จะกลับมารับศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใกล้บ้านในเย็นวันนี้นะครับ
ส่วนศพของนายมานพแฝดผู้พี่ที่พบศพก่อนหน้านี้แพทย์ลงความเห็นว่าเสียชีวิตจากการจมน้ำปกตินะครับ